ไปดูวงการเซียนพระกันหน่อยมีใครรู้จักชื่อเอสบางแคร์ไหมคะ
เป็นเซียนพระที่บอกรู้จักกันดีเลยในย่านเพชรเกษม ครับ
คือเขามีเพื่อนสนิทคนหนึ่งเป็นเซียนพระเหมือนกันเลยนะคะ
ปรากฏว่าอยู่อยู่เพื่อนขี่รถมาจอดที่บ้านแล้วบอกเฮ้ย
พระที่ให้เช่าไปเมื่อวันก่อนมันปลอมนะ
ขอคืนเงินไม่คืนทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา
สุดท้ายอย่างที่เห็นคราบเลือดบนพื้นนะคะแทงกันตายค่ะ
ตำรวจสนเพชรเกษมนะคะตรวจสอบศพของนายพานุพงศ์มาสะอาด
เซียนพระพื้นที่ย่านเพชรเกษมนะคะเขาถูกแทงเข้าไปที่ราวนมซ้ายสองแผล
เสียชีวิตค่ะส่วนคนก่อเหตุทางซ้ายมือนั่นนะคะ
ฉัดชัยนะคะ ที่เห็นว่ามีผ้าพันแผลพันอยู่ที่หัวเนี่ยเป็นเพราะว่า
พอไปแทงเขาเสร็จแทงเขาตาย ตัวเองก็หนีแต่กลุ่มเพื่อนผู้ตายอะครับ
ไปตามจับตัวเอาไว้ได้ก็โดนรุมประชาธรรมจนหัวแตกอะค่ะ
ก่อนจะกลับพาตัวมาส่งตำรวจนะคะ ทีมข่าวได้คุยกับรุ่นน้องคนตายที่เป็นคนช่วยจับตัวนายฉัตร
เขาบอกว่านายฉัตรชัยเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดที่หน้าบ้านคนตาย แล้วก็เอามีดพกสั้นที่พกติดตัวมาด้วยออกมา ไปถามเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่อง เริ่มมีปากเสียงกัน แล้วอยู่ๆนายฉัตรชัยเนี่ย
ก็เอามีดออกมาไล่แทงนายพานุพงศ์นายพานุพงศ์ก็พยายามแย่งมีดแล้ว
แต่สุดท้ายสู้แรงไม่ไหวก็เลยโดนแทงตายค่ะ
เห็นเห็นตอนตอน ไอ้เนี่ยแย่งมีดกันนะแล้วผมก็มามาลุกมาแย่งมีด
น่าจะสองแผล แต่ผมเห็นตรงตรงนี้ช่วง ราวนม
เราส่งคุณปิยชาติคงถิ่นลงพื้นที่นะคะที่ซอยบุญยรัตน์หนึ่งเขตบางแค
ก็ยังคงมีร่องรอยคราบเลือดกระเซ็นติดตามรถให้เห็นอยู่อะค่ะ
เพื่อนผู้ตายเล่าบอกว่านายพานุพงศ์ผู้ตายเนี่ยเป็นเซียนพระ
คนรู้จักค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าอัธยาศัยดี

ปกติจะโพสต์พระเครื่องให้คนเช่าอยู่ในเฟซบุ๊ก
แล้วก็ชอบมานั่งเล่นที่ร้านขายใบกระท่อมที่เกิดเหตุเป็นประจำนะคะ

ผู้ก่อเหตุเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาหาผู้ตายแล้วรอบนึง

ทีนี้วนกลับมาอีกครั้งมามีปากเสียงกัน
คนที่เห็นในการบอกได้ยินว่าเถียงกันเรื่องการเช่าพระเครื่อง แปดพัน บาท
แล้วก็ได้ยินเสียงคนพูดขึ้นมาว่า

แล้วก็เห็นคนตายเนี่ยวิ่งกระเสือกกระสนหนีตายมาล้มจมกองเลือดอยู่ที่หน้าร้านนะคะ
เพื่อนก็เลยไปช่วยแล้วก็แย่งมีดจากคนก่อเหตุมา
เมื่อสักครู่นี้คือนายชัดชัยคนก่อเหตุนะ ครับ
สภาพที่เห็นว่าเลือดท่วมตัวนั่นก็ไม่ใช่เลือดคนตายนะคะ

เพราะว่าโดนรุมประชาธรรมจนหัวแตกเลยนะคะ
เราไปที่โรงพักก็เจอตำรวจกำลังสอบปากคำนายชัดชัยพอดี
ก็เลยสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณไปทำไปฆ่าเขาทำไม
เขาบอกจริงเป็นเพื่อนกันนะเป็นเพื่อนเซียนพระด้วยกันสนิทกันด้วยแหละ
แต่เพื่อนหลอกขายพระปลอมให้เขาสององค์
พอเขาเอาไปขายต่อลูกค้าก็บอกว่านี่มันของปลอม

แต่เพื่อนไม่ยอมรับคืนแถมไม่ยอมคืนเงินให้

พระสององค์นี้แหละที่เป็นพระปัญหาที่บอกว่าเป็นของปลอมอะ

ใช่แล้วสุดท้ายพอเพื่อนจะแทงเขาก่อนเขาก็เลยต้องป้องกันตัว
แล้วเขาก็ให้พาผมมาองค์นึงบอกเอาองค์นี้ไปเล่นน้องแท้บอกพี่ดูไม่เป็นนะหลวงพ่อไปอะ
แล้วเขาให้ผมมาดูเนี่ยผมก็เลยเอาไปขาย
เขาเขาออกลูกมาไม่รับคืนครับ แล้วเขาออกลูกว่าจะต่อยผมจะทิ่มผม แล้วผมอะให้พาเขาไป
ก็มาด้วยนะคะแม่ก็อายุหกสิบแล้วอะ
แม่บอกแม่ก็เครียดนะ
ลูกต้องมาอยู่สภาพนี้แถมไปฆ่าคนตายเป็นฆาตกรอีก
คือลูกแม่กับคนตายเนี่ยเป็นเพื่อนกันมานานแล้วอยู่วงการพระเครื่องด้วยกันนี่แหละ
แต่หลังมีปัญหาเพราะคนตายเอาพระเครื่องมาขายให้ลูกแม่เนี่ยแปดพันแปดร้อยบาท
แต่ตกลงกันไว้แล้วว่าถ้าพระเป็นของปลอมเนี่ยเอามาคืนได้
พอซื้อขายเสร็จลูกแม่ก็เอาพระไปตรวจสอบอ้าวสรุปพระปลอมนี่นะ
กลับมาคุยกันว่าถ้าเป็นพระปลอมคืนเงินได้ถูกไหม

ซึ่งจริงครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่จะมาขอคืนพระและขอคืนเงิน
มันเคยมีการทวงกันมาครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็ทะเลาะกันมารอบหนึ่งแล้ว
ก่อนเกิดเหตุแม่เห็นท่าไม่ดีแล้วแม่ก็เตือนลูกแม่นี่แหละ
บอกเออพอแล้วไม่ต้องไปทวงแล้วแหละ
เพราะว่าแม่ไม่อยากให้มีปัญหาแม่กลัวจะบานปลายถึงขั้นทำร้ายร่างกายกัน
เพราะลูกแม่ก็มีลูกตัวน้อยอายุแค่สิบเอ็ดเดือนแม่เป็นห่วงหลาน
ลูกแม่มันก็ไม่ฟังมันอยากได้เงินคืนแม่ก็เข้าใจอะนะ
แต่มาทำแบบนี้มันก็เกินไป
เองก็รู้สึกเสียใจแล้วแม่ก็อยากจะขอโทษครอบครัวคนตายด้วย
ลูกแม่ก็ต้องรับผิดชอบแหละก็เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
เบื้องต้นตำรวจเนี่ยยังอยู่ระหว่างสอบสวนนะคะ
แล้วก็แจ้งข้อหาสองข้อหาด้วยกันกับนายชัดชัย

แล้วก็พกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ
เรายังได้คุยกับแฟนเก่าของคนตายด้วยก็เล่าบอกว่า

ปกติคนตายไม่ค่อยมีปัญหากับใครหรอกเป็นคนชอบทำบุญ
ที่ผ่านมาคนตายไม่เคยโกงใครเลยนะแต่มักจะถูกโกงบ่อย
ทะเลาะกันเรื่องนี้ด้วยซ้ำเพราะบางครั้งเช่าพระมาแพงแล้วปล่อยถูก
ส่วนเรื่องที่บอกว่าไปเอาพระปลอมปล่อยให้เช่าแล้วไม่คืนเงินเนี่ย
อันนี้เธอบอกเธอก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงเป็นยังไงก็ได้ยินมาอีกทีเหมือนกัน
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นพระปลอมจริงไหมแล้วไม่คืนเงินจริงหรือเปล่า
เพราะตอนนี้เนี่ยฝั่งที่มีชีวิตอยู่เขาก็พูดได้อะแหละแต่ฝั่งคนตายอะ
ไม่มีช่องทางไหนให้มาชี้แจงได้แล้วอะ ติดหนี้ติดอะไรค่าพระนี่แหละ แปดพันกว่าบาท หมายถึงว่าติดผู้ต้องหาเนี่ย
หนูก็ไม่รู้อะค่ะพี่ คือแบบเหตุการณ์นี้มันเป็นแบบไหนก็หนูยังไม่รู้เลย หนูยังช็อกอยู่เลย เราเชื่อไหมว่าที่เขาแทงเนี่ยเป็นเพราะว่า
มันเป็นพระปลอมและขอเงินคืนไม่ได้ หนูก็ไม่รู้ค่ะ หนูไม่รู้อะ

น่าจะเรื่องพระแหละเพราะว่าเอสเขาไม่เคยมีเรื่องกับใครเลยนะ